วันนี้ประเด็นของธีรทรยังคงอยู่แบบต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็มีการสรุปกันออกมาเป็นที่เรียบร้อยว่า
เป็นที่เรียบร้อยสัญญาสี่ปีครึ่งนะครับ
ไม่ได้ขัดแย้งอะไรครับก็ยังรักกันดีครับแล้วผมก็เคารพในพ่อเนวินแล้วก็แม่ตายเหมือนเดิมครับ
เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ ที่ดีสำหรับผมเหมือนเดิม แล้วก็ อย่างเช่นการงานแต่งก็ยังเป็นเป็นชื่อเป็นประธานเป็นชื่อเขาอยู่อยู่เหมือนเดิมครับ

ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะผมอยากมีความท้าทายใหม่ครับ
ก็มาอยู่ที่นี่ด้วยก็มีเพื่อนที่เล่นในนามทีมชาติด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คุ้นเคยแล้วก็ อยากจะพาสโมสร เมืองทองประสบความสำเร็จครับ
นี่คือสองคำถามเด็ดนะครับที่ตัดมาให้ได้ชมกัน
ส่วน หนึ่งนะครับ ที่ มีการย้ายทีมกัน ก็ตอบคำถามไปเรียบร้อยนะครับคุณหมอจะดูอะไร ให้มั่นคงครับขอ เรียนเชิญคุณพงศักดิ์ เลยครับ
ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับสโมสรบุรีรัมย์รวมถึงทางฝั่งของประธานสโมสรอย่างคุณเนวินแล้วก็รองประธานนะครับอย่างคุณกรุณาชิดชอบนะครับ
สาเหตุก็บอกว่า มาเมืองทอง เพราะว่าหลายทีมเนี่ยยื่นข้อเสนอมาก็จริงแต่ตัวเองคิดว่าเมืองทองเป็นทีมอันดับต้นๆของเมืองไทยแล้วก็ต้องการหาความท้าทายใหม่ๆ
เมืองทองคือคำตอบที่ใช่นะครับสำหรับตัวเองในตอนนี้เพราะว่ามีรุ่นพี่คนสนิทอย่างธีรศิลป์แดงดา
บทสัมภาษณ์เปิดใจการย้ายทีมครั้งนี้ของธีรทรบุญมาทัน
สามารถติดตามได้แบบเต็มทุกคำถามไม่มีการตัดต่อนะครับ
ความพร้อมของธีรทรเป็นอย่างไรนั้นทางโค้ชนะครับโค้ชแบนทศตวรรษศรีปาน
หัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกว่าการได้อุ้มมาร่วมทีม
น่าจะช่วยให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นและด้วยศักยภาพของธีรทร
ไม่มีปัญหาในการยึดตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริงอย่างแน่นอน
ต้องติดตามนะครับว่าธีรทรนั้นจะฟิตแค่ไหนความฟิตมีอยู่แล้ว
แต่ว่าการปรับตัวมีเวลาอีกสองเดือนเพราะว่าจะซ้อมกับเมืองทองทันที
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปแล้วก็จะลงเล่นในช่วงเล็กที่สองครับ
ผมในฐานะโค้ชเนี่ยก็รู้สึกแฮปปี้อยู่แล้วเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่แล้ว
ที่ที่ได้นักเตะคุณภาพอย่างอุ้มมาแล้วก็ เป็นถึงกัปตันทีมชาติไทยด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็บ่งบอกเรื่องของศักยภาพและคุณภาพอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ผมก็หวังว่าอุ้มจะมาเติมเต็มแล้วก็จะมาทำทีมให้เมืองทองเราแข็งแกร่งขึ้น
ก็เป็นเรื่องน่ายินดีครับวันนี้
การซื้อขายครั้งนี้นะครับราคาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่หลายคนนั้นตั้งคำถามว่าฮือฮา
แต่จริงแล้วเนี่ยดีลที่ฮือฮาเนี่ยมีก่อนหน้านี้นะครับก็คือการได้ทีมแบบไม่คาดคิดครับ
ถือว่าเยอะมากนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมในปี สองพัน
จากนั้น หก ธันวาคมนะครับในปีต่อมา
อดุลลาโซนะครับย้ายทีมแบบไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับ
จากชมบุรีเอฟซีไปอยู่กับบุรีรามยูเต็ดด้วยค่าตัวถึง สิบสอง ล้านบาทครับ
และล่าสุดวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาสินทวีชัยหาดไทยรัฐนากุลนะครับ
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยก็ย้ายจากชนบุรีนะครับ
นี่เหมือนกับสัญลักษณ์ของชนบุรีอีกหนึ่งคนตัดสินใจย้ายไปอยู่กับสุพรรณบุรีด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านบาท
สังเกตได้นะครับการย้ายทีมเนี่ยค่าตัวสูงขึ้นเรื่อยและที่สำคัญครับ
คนย้ายทีมที่อายุเยอะนั้นไม่ได้เป็นคำตอบเลยว่าค่าตัวจะน้อยลงครับ